ที่จังหวัดขอนแก่นคุณผู้ชมดอมน้ำแข็งช่วยช่วยพี่ดูหน่อย
เพราะว่าพระกับชาวบ้านที่นั่นเขายังงงเลย ทำไมอะ
ว่ารถคันนี้ ชนกำแพงวัดทำไม
โอ้โห ชนเป็นรูเลย
ไอ้ครั้งแรกก่อนดอมตึ้ง เออมันเบาไปไงถอยหลังสิถอยหลัง ค่ะ
ไม่ได้หัก ออกชนใหม่เฮ้ยชนอีกรอบ
จงใจอยู่แล้วล่ะแต่ชนทำไมอะ

คุณผู้ชมกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ขณะรถยนต์อเนกประสงค์เป็น
คันนี้เป็นเชฟโลเล็ตนะสีดำนะไม่ไม่ไม่รู้ทะเบียนนะครับ
ขับมาทางตรงชนกำแพงวัดตึ้งมันเบาหรือไง
จากนั้นคนขับถอยหลังครับถอยหลังนึกว่าจะหักขวาออกไปตามถนน
ที่ไหนได้ชนใหม่ชนใหม่คราวนี้โอ้โหรูเบอร์เลอร์เลยครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าโมงเย็นวันที่หกมิถุนายนที่ผ่านมา
นี่คือวัดศรีอารามที่ตะบนบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ
กำแพงพังครับเศษอิดเศษหินที่โดนชนไปกองอยู่ด้านหลังนู่นนะครับ
แล้วรูปปั้นพญานาคที่อยู่บนบนคานมันก็หักลงมาเนี่ยหักครึ่งตัวเลย
นอกจากนี้ไอ้เศษอิดเศษหินตอนชนมันยังกระเด็นไปโดนรถเก๋งด้วยครับ
แล้วก็มีไอ้ยี่ห้อของรถอะ
ชาวบ้านในระแวกนั้นบอกว่าคนขับเหมือนเมายานะชาวบ้านบอกนะ
ชาวบ้านเล่านะคนขับเหมือนเมายาครับ

ถ้าเป็นอุบัติเหตุไม่น่าจะถอยหลังมาชนซ้ำอีกใช่ไหม
เออใช่ครับลองฟังลุงเขาหน่อยฮะ นั่งมองอยู่เขาวิ่งมาปั๊บมาชน มาชนชนเบาๆนะ ชนเบาๆเสร็จแล้ว ถอยหลังมาอีกครั้งหนึ่ง
ชนหนักเลยทีนี้ชนจนรถเขาสะเทือนหมดทั้งคันเลยน่าจะเมาก็เมายาเลยแหละไอ้ เมาเหล้าไม่มีอาการอย่างนี้ถ้าเมายา
จะมีอาการอย่างนี้เพราะว่าชนปั๊บ ชนเบาเสร็จแล้วถอย
ก็มาอีก ชนอีกครั้งหนึ่งจนพังหมดเลย นี่แหละครับพระอาจารย์วิมลมั่งกลับมาที่พระอาจารย์วิมลนะครับ
บอกว่าช่วงเกิดเหตุท่านไม่เห็นเหตุการณ์

กระทั่งชาวบ้านโทรบอกโอ๊ยท่าน

ก็อ้าวท่านเรียกร้องให้โยมผู้ผู้ก่อเหตุมาชดใช้ค่าเสียหาย
เท่าไหร่ละท่านท่านบอกว่าโอ้ไปคุยกันในวัดแล้ว
ไปดีดลูกคิดดูแล้วสี่หมื่นกว่าต้องมี